ขณะที่นักฟุตบอลไทยนะครับก็ไปร่วมกิจกรรมในการให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์นะครับ
ส่งให้โรงพยาบาลครั้งที่แปดนะครับ
สัปดาห์นี้เป็นคิวของพรีรนชำรัศมีกองกลางทีมชาติ
ทยจากสโมสรสมุทรปราการซิตี้ที่ทำเมนูสปาเกตตี้เบคอนพริกสดมา
มอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับ
พีรดลก็บอกว่าในช่วงระหว่างเก็บตัวก่อนแข่งขันเนี่ย

แล้วก็ในช่วงที่ไม่มีฟุตบอลแข่งก็มีโอกาสได้ลองทำเมนูนี้ดู

แล้วก็อยากจะให้กำลังใจกับบุคลากรทางการแพทย์จึงเดินหน้ามาทำงานนี้
กิจกรรมครั้งต่อไปครับก็จะเป็นคิวของนรึบดินทร์วีรวัฒโนดมนะครับที่จะทำเมนูพิเศษ
มอบให้กับโรงพยาบาลนพรัตน์ราชธานีในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ครับ

นายพาทิตสุภพงศ์รองเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลฝ่ายต่างประเทศ
แนวทางในการจัดการแข่งขันฟุตบอลรายการต่างๆรวมถึงฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียใน สาม นัดสุดท้าย
โดยแม้ว่าจะยังไม่มีข้อสรุปในเบื้องต้นนะครับ
รวมไปถึงการเดินทางระหว่างประเทศด้วยว่าจะสามารถดำเนินการได้หรือไม่นะครับ
ส่วนความเป็นไปได้ที่จะมีการปรับรูปแบบมาแข่งในสนามกลางอีกสามนัดที่เหลือเรื่องนี้
ก็ทำให้มีความเป็นไปได้ที่ฟุตบอลรายการนี้อาจจะต้องปรับรูปแบบการแข่งขันใหม่
และมีความเป็นไปได้ที่อาจจะแข่งขันในรูปแบบทัวร์นาเมนต์ในสนามกลางในประเทศใด
ประเทศหนึ่งนะครับเพื่อให้สามารถคัดเลือกตัวแทนจากทวีปเอเชียไปแข่งขันรายการฟุตบอล
กันให้จบภายในสิ้นปีนี้ สองพันยี่สิบ เนี่ยฟุตบอลโลกจะเตะกันช่วงไหนแล้วก็การแข่งขันฟุตบอลสโมสรชิงแชมป์เอเชียจะเตะกันอย่างไรนะครับเพราะว่าหลายประเทศยังไม่สามารถเดินทาง เข้าหากันได้